เมื่อกี้คนจะเอาทองไปขายแต่คราวนี้เซียนพระครับ
เซียนพระบอกว่าต้องเอามาหมดเลย
พระเครื่องที่มีอยู่นะครับเครื่องรางของขลัง
ออกมาปล่อยเช่าแล้วครับเพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
เงินไม่พอใช้แล้วนายยวนพันพระนะครับ
พันพระอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นเซียนพระชื่อดังในพื้นที่นะ
เอาพระเครื่องหลายหมื่นองค์ต้องบอกหลายหมื่นองค์คุณผู้ชม
แขวนให้ลูกค้าเช่าบูชาเต็มหน้าร้านในพื้นที่
เขาตภาพเมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ขึ้นป้ายเลยให้เช่าบูชาในราคาถูก
ทำให้คนที่สัญจรไปมาให้ความสนใจครับ
เวียนไปชมแล้วก็เลือกเช่ากันอย่างต่อเนื่อง
ยวนเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเขาชอบสะสมพระเครื่อง
วัตถุมงคลของเกจิชื่อดังทั่วประเทศมานานกว่ายี่สิบปีนะครับ
มีเป็นหมื่นองค์แต่ระยะหลังเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะคุณนักข่าว
รายได้มันลดนะเงินใช้จ่ายไม่พอในครอบครัว
ตัดสินใจตระเวนขับรถตู้ไปเปิดท้ายให้เช่าพระเครื่องตามสถานที่ต่าง
เขาจะเอาพระเครื่องรวมทั้งเครื่องรางของขลังแบบนี้แขวนราวไม้ไผ่แบบนี้ครับ
เห็นนะคะแผงเช่าพระไม่เคยเห็นแบบนี้
ใช่ ครับแล้วก็เดิน ดูตามล็อกเลยนะ เดินดูตามล็อกเดินดู ตามล็อกนะครับ เนาะ มันเยอะมากจริงอะอืม ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังให้เช่าบูชาราคาถูกกว่าแผงพระนะครับใน
ในตัวเมืองซะอีกสนุนราคาเนี่ยเริ่มที่ห้าสิบบาทไปจนถึงห้าร้อยบาท
อีกทั้งนะครับเป็นเทศกาลคัดเลือกทหาร

คุณลุงบอกว่าก็คนเขาอยากได้ใบดำเขาก็หาอะไรไปคล้องคอครับ
ต้องมีพระเป็นกำลังใจหน่อยนะคะจะ ไปคัดเลือกเกณฑ์ทหารค่ะฮะ ครับ